เกริ่นไว้ก่อนว่าเรื่องนี้พาไปดูของแปลกนะคะ
ชาวจังหวัดเพชรบูรณ์เขารวมตัวกันทำพิธีแปลกมาก
เป็นการขอโชคจากพญาบึ้ง

ป้าครับ เคยเคยเอาหอยบึงแบบนี้

ทำอะไรกันอยู่ดูนะคะ
พาไปที่บริเวณสวนมะขามหวานของบ้านเลขที่ ยี่สิบห้า หมู่ เจ็ด ตำบลซับเปิบ อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์
ไปถึงก็เจอชาวบ้านเนี่ยประมาณห้าคน สี่ห้าคนนั่งอยู่
เขาพากันมาจดม้วนอะไรกัน
ที่เห็นนี่ไม่ได้เรียนคณิตศาสตร์หรือจะจับฉลากของขวัญกันนะคะ
คือชาวบ้านเนี่ยเขากำลังเขียนเลขศูนย์ถึงเก้าเห็นไหม
แล้วก็ม้วนใส่แผ่นกระดาษเพื่อจะเตรียมทำพิธีขอโชคจากพญาบึ้ง

หลายคนก็คงรู้ว่าพญาบึ้งเป็นแมงมุม
หรือบางคนอาจจะไม่รู้นะคะ

พญาบึ้งเนี่ยไอ้ตัวบึ้งเนี่ยคือแมงมุมชนิดหนึ่งที่มีขนาดใหญ่ค่ะ
แต่ว่าเขาเชื่อกันว่าบึ้งนี้เป็นสัตว์นำโชค
ถ้าอยากได้โชคให้มาขอโชคกับพญาบึ้งเลยนะคะ

และถามว่ารู้ได้ยังไงว่าบึ้งตัวไหนเป็นพญา

เพราะว่าตัวนี้หรือเปล่าตัวนั้นหรือเปล่า
ชาวบ้านเขาบอกให้ดูไปที่รังนี่

ใช่ถ้าเป็นพญาบึ้งแล้วก็จะต้องทำรังหันปากรูออกไปทางทิศ
ตะวันออกเท่านั้น
ดูสิคุณมันเป็นเคล็ดลับขนาดนี้

มาดูกันการขอโชคเนี่ยก็ต้องมีการเส้นไหว้นะคะ
ขอโชคพญาบึ้งเส้นไหว้ด้วยน้ำแดงดอกไม้ถูกเทียน
แล้วก็กล่าวขอโชคขอพรจากพญาบึ้ง
ก่อนจะนำกระดาษที่เขียนม้วนไว้เมื่อสักครู่นี้นะ
ใส่ลงไปในรูในรังอะในรังของมันเนี่ย
หลังจากนั้นรอค่ะคุณใส่ไปแล้วก็รอรออย่างเดียวรอไม่ต้องทำอะไรนั่งดูเฉยนั่งใจจดใจ
เวลาให้พญาบึ้งคาบกระดาษออกมา เฮ้ย แมงมุมเนี่ยนะจะคาบ กระดาษออกมา เออ แต่คุณต้องจับตาดูด้วยนะว่า
พญาบึ้งจะคาบกระดาษใบไหนออกมา

งานนี้ชาวบ้านเขาก็ตั้งหน้าตั้งตารอ
รออย่างใจจดใจจ่อรอกันไปรอแล้ว

พญาบึ้งคาบกระดาษตัวเลขออกมาให้ถึง
สามใบ โอ้ยชาวบ้าน สามใบ
เฮกันยกใหญ่เลยคุณ อ้าวลองทายดูสิว่า
พญาบึ้งนั้นจะคาบกระดาษที่เขียนเลขอะไรออกมา
ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก

ของแบบนี้อยู่ที่ดวงใครดวงมันนะคะ
ก็นำมาให้ดูเป็นเรื่องราวความเชื่อแปลกของชาวบ้านที่เพชรชบูรณ์ค่ะ

เอางี้ให้ดูเป็นเรื่องราวความเชื่อคุณผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ